คุณผู้ชมขึ้นเหนือไปที่แม่ม้อจังหวัดลำปางค่ะ
พาไปดูอีกมุมหนึ่งก็เป็นเรื่องเศร้าสลดใจ
อีกมุมหนึ่งก็เป็นเรื่องที่คือน่าสงสารนะคะ
เอาไปดูคลิปนี้กันก่อนแล้วเดี๋ยวเล่าให้ฟังนะคะว่าเกิดอะไรขึ้น อ๋อไอ้กาดไปแล้ว มันเหมือนหัว
เจ้าของตายแล้วลูก เจ้าของตายแล้วเด้อ หลวงพ่อตายแล้ว เจ้าของตายแล้วเจ้าของตายแล้วลูกหลวงพ่อตายแล้วเด้อ

คือหมาตัวนี้ พระสงฆ์รูปหนึ่งเนี่ยเลี้ยงมันไว้

ทีนี้เนี่ยค่ะจีวอนเปื้อนคราบเลือดแบบนี้
หมามันก็ยังมีความอธรณ์ไง
นึกออกไหมมันไปคาบแบบนี้ค่ะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมเป็นสุนัขพันธ์ไทยนะคะตัวนี้แหละ
นั่งเฝ้าคาบจีวอนเปื้อนเลือดของเจ้าของไม่ยอมห่างไปไหนนะคะ
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นสักประมาณช่วงสายเมื่อวานนี้
จุดเกิดเหตุก็คือบริเวณกระท่อมกลางป่า
ท้ายหมู่บ้านศพเมาะหมู่ที่สี่ตำบลศพปาด

หลังจากที่เกิดเหตุตำรวจโรงพักแม่เมาะ
พร้อมกับกู้ภัยลงพื้นที่ไปตรวจสอบ

ไปพบรถกระบะคันหนึ่งตอนเดียว
ปรากฏว่าไปตรวจสอบที่นั่งฝั่งคนขับ
ไปพบศพของพระบัณฑิตพร้อมเอี่ยมอายุหกสิบเก้าปี
พื้นเพเดิมเป็นชาวจังหวัดสมุทรปราการ
สภาพศพท่านนะคะคือถูกยิงด้วยอาวุธปืนลูกซอง

กระโหลกศีรษะหายไปแล้วเกือบครึ่งค่ะ
กลิ่นศพเนี่ยส่งกลิ่นไปทั่วเลยนะคะ
คือคาดว่าน่าจะมรณภาพมาแล้วไม่ต่ำกว่าสามวัน
สภาพของรถกระบะเนี่ยถูกกระสุนเจาะ
เข้าที่บริเวณกระจกข้างคนขับด้วย

ไปพบว่าหน้าต่างมีร่องรอยการงัดแงะ
แล้วก็ไปพบว่าปืนลูกซองยาวห้านัด
แล้วก็ปืนขนาดจุดสองสองของพระประดิษฐ์เนี่ยหายไป
เราไปถามชาวบ้านที่ไปพบศพเป็นคนแรก
ชื่อว่านายชำนาญนพรัชอายุห้าสิบเจ็ดปี
ชาวบ้านคนนี้บอกว่าตัวเขาเองก็อยู่ใกล้กับพระบัณฑิตนี่แหละ
แต่ก็ไม่เห็นพระบัณฑิตออกมาบินทบาทสักประมาณสามวันแล้ว
กระทั่งเช้าเมื่อวานนี้นำอาหารกะว่าจะเข้าไปถวายให้ที่กระท่อมที่

พอเข้าไปยังไม่ทันตัวถึงตัวกระท่อมเลยค่ะ
ได้กลิ่นมาก่อนเลยสัมผัสกลิ่นก่อนเลย

ก็เลยไปดูที่รถเอ้าไปพบว่า พระท่านถูกยิงมรณภาพไปแล้วนะคะ
ทีนี้จากการสอบถามผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สี่คุณศรีทวนพาทุมบอกว่า
ตอนที่เข้ามาดูศพเห็นสุนัขพันธ์พื้นเมืองที่พระบัณฑิตท่านเลี้ยงไว้
ก็วนเวียนอยู่ที่รถแล้วก็คอยเห่าไม่ห่างจากศพนะคะ นั่งนั่งเฝ้าศพที่รถเลยครับ รถครับที่ผมมาถึงที่แรกนี่มันเห่าเลย เฝ้ารถเลยล่ะ
จ้าของมันนั่นน่ะเนี่ยก็มีอีกตัวนู่นนู่นอีกตัวมันจะมีสามตัว มันเหมือนหู้อะ
เจ้าของตายแล้วลูกเจ้าของตายแล้วเด้อ

หมามันเนี่ยมันเหมือนรับรู้ได้เนี่ยแววตามันดูเศร้า

เอาล่ะคุณผู้ชมทีนี้ดูหน่อยนะคะว่าคิดว่าคนร้ายน่าจะเป็นใคร
สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นชายอายุ สี่สิบห้าถึงห้าสิบ ปี
คนนี้ถูกเมียไล่ออกจากบ้านมาขอที่หลับที่นอนพระบัณฑิตอยู่
บัณฑิตท่านก็เลยสงสารก็เลยให้อยู่
แต่หลังจากที่เกิดเหตุแล้วเนี่ยปรากฏว่าผู้ชายคนนี้หายตัวไป

เอาล่ะเดี๋ยวจะต้องมีการตามตัวมาสอบปากคำต่อไปนะคะ